นะทำงานเก็บเงินมาหลายปีอดมื้อกินมื้อ
เก็บทีละบาททีละบาทจนได้เงินสามหมื่นเตรียมจะไปขอเลิกจากพระ
ต้องการจะบวชลูกจะเกาะชายผ้าเหลืองของลูกขึ้นสวรรค์
สุดท้ายไฟไหม้บ้าน เงินที่เก็บเอาไว้เหลือแต่ขี้เถ้า อื้อหือ
หมดแล้วเธอบอกหมดแล้วครับอีกกี่ปีจะได้เงินขนาดนี้นะฮะ
บ้านที่เกิดเหตุบ้านเลขที่สามสิบหกทับสองนะฮะตำบลสมโคนอำเภอ
บ้านตากที่จังหวัดตากนะเหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่แปดที่ผ่านมา
ไฟไหม้บ้านทั้งหลังครับนะฮะทางด้านของนางสมฤทัยสุขศาสตร์อายุสี่สิบเจ็ดปี
นะฮะแล้วก็ลูกชายก็คือพลทหารสงกรานสุขสัตว์อายุยี่สิบเอ็ดปีไป
สำรวจข้าวของที่มันหลงเหลืออยู่ในกองเพลิงนะสภาพที่เห็นคือ
ก็แทบจะไม่เหลืออะไรแล้วครับคุณผู้ชมบ้านถูกไฟไหม้ทั้งหมดเหลือแต่เสา
นะฮะพลทหารสงกรานไปกอดปลอบแม่ใหญ่เลยคือแม่เสียใจมากอะ
เพราะเงินที่เก็บเอาไว้เนี่ยแม่เพียนทำงานหนักนี่ฮะกอดกันแบบนี้
คือแม่อดมื้อกินมื้อนะรวบรวมเงินเอาไว้เตรียมจะบวชลูกชาย
เก็บเงินจนได้มาสามหมื่นบาทเอาไว้ในหีบครับเป็นเงินสด
ไม่ได้ไปฝากธนาคารนะครับแต่มันถูกไฟไหม้ทั้งหมด
เหลือแต่ขี้เท่าคุณแม่คนนี้บอกว่าเตรียมเอาเงินเนี่ย
จะไปขอเลิกจากหลวงพ่ออยู่แล้วจะไปบวชลูกชาย
ตามความเชื่อเลยต้องการจะ เกาะชาย ผ้าเหลืองลูกขึ้นสวรรค์ไหนอะ ตก มันอยู่ไหนอะ
แต่ไฟไหม้บ้านซะหมดเลยนะตอนนี้เสียใจมาก
เพราะเงินจำนวนนี้ไม่รู้ว่าต้องอีกนานเท่าไหร่ถึงจะเก็บได้สักสามหมื่นแบบนี้นะฮะ
แต่ว่าทางเบื้องต้นนะครับทางอบตสมโคนลงพื้นที่ไปสำรวจความเสียหายแล้ว
ล่าสุดก็มีการมอบเครื่องอุปโภคบริโภคให้ช่วยเหลือเบื้องต้น
แล้วก็ให้ทางด้านของนางสมฤทัยทำเอกสารขอความช่วยเหลือทางราชการเป็นกรณีเร่งด่วนแล้ว
แต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดเธอก็เสียใจแหละอุตส่าห์เก็บเงินมาจะบวชลูกชายนะเป็นทหารเกณฑ์อยู่
สุดท้ายเงินก็ถูกไฟไหม้หมดเลย